เตรียมใจมาตามสัญญา นัดตบตา อุ้ยจิบกาแฟยามเช้าถ้าเบิ่งแสงพระอาทิตย์แสงแรก บ้านอีฉันเองค่ะ
อุบลราชธานีผาชนะใดผาแต้มมาเที่ยวกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ
ติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรานะคะ ตอนนี้ค่ะมาตั้งแคมป์แคมปิ้งเขากำลังฮิตนะคะ
อยู่ที่ผาชนะใดค่ะที่นี่จะเป็นพระอาทิตย์แสงแรกของประเทศ
และตอนนี้นะคะมารอชมพระอาทิตย์และทะเลหมอกเขาก็มาแล้วด้วย
เย็นสะใจจริงและได้เห็นทะเลหมอกสมดังใจปรารถนา
ภาคอีสานตอนนี้ค่ะอากาศดีขึ้นเรื่อยๆความหนาวเริ่มปกคลุม
แต่ทีนี้ภาคใต้ค่ะต้องเตือนกันอย่างต่อเนื่อง
ถ้านับสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ฝนตกเป็นสัปดาห์ที่สองแล้ว
เนี่ยค่ะและยิ่งวันนี้นะอันนี้คือช่วงเช้าวันนี้
คุณผู้ชมเห็นไหมคะจุดที่สีส้มแดงบ้างน่ะ
นั่นคือฝนตกหนักและเริ่มเลยตั้งแต่ช่วงเช้านี้เลยค่ะ
เพชรชบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรฝนตกหนักต่อเนื่อง
เหตุที่เป็นแบบนี้เพราะว่าลมฝนประจำฤดูนะคะ
เขาพัดลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้ฝนจะยาวไปค่ะสำหรับภาคใต้

จะเริ่มก่อตัวในทะเลฝั่งอ่าวไทยนะคะ
แล้วก็ขยับจากภาคตะวันออกขึ้นมาที่ภาคตะวันตก
เพราะฉะนั้นแล้วค่ะจังหวัดที่อยู่ริมฝั่งฝั่งตะวันออกทั้งหลาย
ระมัดระวังฝนให้ดีนะคะ

มากับดินโครนถล่มและน้ำป่าไหลหลากด้วยค่ะ
ส่วนคลื่นณวันนี้พอฝนมันตกเยอะ
คลื่นก็สูงค่ะโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงสองเมตรขึ้นไปนะคะ

ส่วนใครที่ไปเที่ยวฝั่งทะเลอันดามัน

พอพูดถึงเรื่องของลมหนาวถึงไหนแล้ว
เนี่ยค่ะเส้นสองพันสิบหกแตะที่ภาคอีสานแล้วค่ะ
อุดรหนองคายเลยอากาศหนาวลงทุกวันเลยค่ะ
แต่ทีนี้ภาคกลางที่กำลังรออยู่นะคะ
ภาคกลางกรุงเทพมหานครเห็นไหมคะเส้นสีแดง
นี่คือแสดงของลักษณะของความชื้น

แถมอาจจะมีฝนได้นะคะโดยเฉพาะช่วงเย็นนะคะ
แล้วลักษณะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ไปไหนมาไหนช่วงเย็นอาจจะต้องพกร่มสักนิดนึงนะคะ

สีเขียวนี่คือลมหนาวน้อยมากค่ะ
พื้นที่ภาคกลางเขาแตะภาคเหนือ
และภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะคะ

พอพูดถึงเรื่องของสภาพอากาศที่หนาว
คนที่เขาไปเที่ยวดอยอินถนน
ช่วงนี้ก็สมใจอยากเขาแล้วค่ะเห็นไหมคะ
ไปยืนรอชมพระอาทิตย์รวมถึงดูทะเลหมอก
แต่ทีนี้หลายคนอยากจะไปดูเหมือยขาบ
ไม่มีค่ะความเย็นอาจจะไม่พอนะคะ
ช่วงนี้เพราะอุณหภูมิอยู่ที่สิบเอ็ดองศาเซลเซียส
เพราะชมทะเลหมอกกับพระอาทิตย์

อย่าลืมช็อปนะคะช็อปอะไร
ช็อปอโวคาโดกับวัวหิมะค่ะ
นี่ค่ะช่วยกันหน่อยอุดหนุนกันหน่อยช่วงนี้เปิดประเทศแล้วค่ะ
ส่วนภาคใต้นะคะภาคใต้ตอนนี้ยังคงน่าเป็นห่วงอย่างต่อเนื่อง
เตือนกันไปเลยนี่คือที่นครศรีธรรมราชค่ะ

นี่คือชุมชนปากนครอยู่ริมทะเล
คลื่นสูงลมแรงน้ำทะเลหนุนอีกช่วงนี้
ท่วมบ้านเรือนประชาชนไปหมดแล้วค่ะ
ชาวบ้านต้องขนย้ายเข้าของไปสู่ที่สูงเพื่อความปลอดภัย
ส่วนเรือเรือก็ต้องขยับค่ะ
ไปจอดในคลองซอยเพื่อป้องกันคลื่นซัด
จนได้รับความเสียหายค่ะ

ภาคใต้ภาคอีสานบ้านดิฉันก็

อากาศเย็นก็ต้องระมัดระวังสิคะ

ช่วงเช้าก็ออกกำลังกายนิดนึง
ทานวิตามินซีดื่มน้ำอุ่น
หรือว่าจิบกาแฟอุ่นแบบดิฉันเนี่ย
อ้าวไม่ถอดหน้ากากแล้วจะจิบยังไง
จิบสักจิบสองจิบแล้วก็ชมพระ